คุณผู้ชมฮะนี่เพจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ออกมาโพสต์เตือนเลยเรื่องของการรับประทานอาหารทะเลโดยเฉพาะหมึก
เขาบอกไอ้หมึกที่ย่างขายอยู่ตามเตาเนี่ย
ให้ดูให้ดีถ้าคุณเจอหมึกที่มีเหมือนวงแหวนเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้
ระวังเลยมันคือหมึกบลูลิง
อันตรายนะฮะมีพิษร้ายแรงถึงชีวิต
แต่ทีนี้มีคนเอามาย่างขายจริงนะคุณ
เขาเตือนบอกว่าข้อความนะบอกว่าได้รับแจ้งจากคุณจันทราพุ่มแจ่ม
พบว่ามีหมึกบูริงหรือว่าหมึกสายวงน้ำเงิน
เสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็น
พื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เขาบอกโอ้โหจากทะเลมาปฐุมธานีนะครับ
ระวังด้วยจ้าวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ

ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยสถาบันวิจัยเนี่ย
รับแจ้งมาจากคุณจันทรา
หมึกบูริงเสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็น

แม้ว่าหมึกย่างจะอร่อยมากก็จริง
เจอน้ำจิ้มรสเด็ดยิ่งแจ่มเลย
แต่ขอให้พี่น้องประชาชนสังเกตเพิ่มกันหน่อยนะครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าด้วยก็ต้องคัดแยกให้ดี
ก่อนจะเอาหมึกมาปรุงขาย

ถ้าสังเกตลายของหมึกสักนิดหนึ่ง
ถ้าพบว่าหมึกมีลายเป็นวงสีน้ำเงินทั่วตัว
จนไปถึงเส้นหนวดให้หลีกเลี่ยงด่วนคุณ
เขาบอกอันตรายมากเพราะพิษของหมึกชนิดนี้
แม้ปรุงสุกก็ไม่สลายยังมีอันตราย
พิษของหมึกบูริงเนี่ยคุณมันอยู่ได้
แม้ว่าจะเอาไปย่างเอาไปปิ้งเอาไปทอดเอาไปทำอะไรก็ตามนะ
มันทนความร้อนได้สูงถึงสองร้อยองศาเซลเซียส
ดังนั้นแม้ย่างสุกก็ไม่สามารถทำลายพิษได้
ปัจจุบันยังไม่มียาแก้พิษใดนะครับ
เขาบอกว่าพิษของหมึกบูริงหรือว่าหมึกสายสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
มันมีพิษลักษณะเหมือนกับพิษของปลาปากเป้าคุณ
นะครับคือพิษนี้พบได้ในต่อมน้ำลายของมัน
ในปากในหนวดในลำไส้ของหมึกนี้รวมถึงต่อมหมึกด้วย
ชนิดนี้นะฮะเมื่อเข้าสู่คนมันจะทำลายระบบประสาท
ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็ทำให้เหยื่อเป็นอมภาษณ์
หรือว่าตายได้นะคุณนะผู้ที่ถูกหมึกบูลิงกัด
เสมือนการฉีดยาพิษเข้าเส้นเลือดโดยตรงเลย
โดยพิษจะออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วเร็วกว่าพิษจากปลาปักเป้าซะอีก
อาการแรกเริ่มที่ถูกกัดหรือว่าท่านกินหมึกบูลิงเข้าไป
อาการแรกเริ่มจะเป็นอย่างนี้คลื่นไส้ตาพร่ามัว
แล้วก็เริ่มมองไม่เห็นประสาทสัมผัสไม่ทำงานแล้วนะฮะ
พูดก็ไม่ได้แล้วกลืนน้ำลายก็ไม่ได้
จากนั้นท่านจะเป็นอมภาษณ์และหยุดหายใจ
เนื่องจากสมองขาดออกซิเจนหากไม่รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
จะทำให้ท่านตายในที่สุดก็ชี้ไว้เลย
บอกว่าถ้าเจอไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ
แล้วก็พิษของหมึกบูริงเนี่ย
ร้ายแรงกว่าพิษของงูเห่าถึงยี่สิบเท่าคุณ

ผู้ที่ถูกตัดกัดจะตายภายใน สองถึงสาม นาทีเท่านั้น
สามารถฆ่าคนได้ถึงยี่สิบหกคนในคราวเดียว
นับเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุด

แต่ตอนนี้มันมาอยู่ที่เตาย่าง
และผู้บริโภคอย่างเราเวลาไปซื้อคุณ
จะรู้ได้ไงว่าไหนหมึกบูลิงอันไหนหมึกกินได้

บางทีมันก็มองไม่ออก

เออแต่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหโชคดีที่มีคนเนี่ย
ไปพบไปเจอแล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้กรม

และแน่นอนเขาก็คงต้องส่งเจ้าหน้าที่

ลงพื้นที่ตลาดที่ปฐุมตรงนี้ด้วยนะ

งั้นไปซื้อหมึกแบบนี้ ไม่เคยสังเกตเลยนะครับ

บางทีเราก็ซื้อย่างเสร็จจิ้มน้ำจิ้ม

นู่นพุ่งเป้าไปที่น้ำจิ้มแล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ